พังกันขนาดนี้เลยเหรอสำหรับประตูนะคะ
ก็เป็นเหตุเกิดที่หอพักแห่งหนึ่งนะคะ
เรามารายงานความคืบหน้ากันต่อค่ะ
เตือนภัยให้กับชาวเน็ตนะคะระมัดระวัง
เป็นภาพความเสียหายของห้องเช่าในหอพักแห่งหนึ่ง
โดยเธอเนี่ยก็เล่าว่าเหตุเกิดแถวมหาวิทยาลัย
มีหอพักที่ชื่อย่อว่าซอโซ่ค่ะ
มีคนเมายาอารวาสแล้วก็ใช้ไม้เหล็กพังประตูห้อง

ส่วนแฟนของเธอลงไปหาคนมาช่วย
โดยชายเมายาคนนี้นะคะก็ได้มาขอมีเพศสัมพันธ์ด้วยค่ะ
เธอก็เลยถือมีดขู่ไล่ชายเมายาคนนี้ออกไป
แต่ว่าชายคนนี้เนี่ยกลับเอาน้ำส้มสายชู น้ำปลามาบีบนะคะ แล้วก็โยนใส่ตัวเธอ แต่เคราะห์ดีที่เธออาศัยจังหวะหนึ่งเนี่ยหนีออกมาได้
แล้วก็ไม่ถูกทำร้ายร่างกายแต่อย่างใดค่ะ
เธอยังเล่าอีกว่าสิ่งที่แย่ไปกว่านั้น
ก็คือการขอความช่วยเหลือคนข้างห้องก็แล้ว

กมือเรียกวินให้ช่วยก็ไม่ช่วย
ลงไปขอความช่วยเหลือไม่มีใครขึ้นมาค่ะ
สุดท้ายก็คือระบบความปลอดภัยของหอพักเนี่ยไม่ดีเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากที่เรื่องนี้ถูกโพสต์ออกไปนะคะ
มีผู้เข้ามาแชร์เรื่องนี้กว่า สี่พัน ครั้งค่ะ
ชาวเน็ตหลายคนก็รู้สึกตกใจ
ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงความปลอดภัยของหอพักจำนวนมาก

ก็เปิดเผยว่าเหตุดังกล่าวเกิดขึ้นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
ช่วงเช้าเวลาประมาณหกนาฬิกานะคะ
หลังจากเกิดเหตุก็ได้เดินทางไปแจ้งความที่สภคลองหลวง
ซึ่งชายที่อารวาสปัจจุบันกลายเป็นคนสติไม่ดีไปแล้วนะคะ
ไม่สามารถจำใครได้จำพ่อแม่ก็ไม่ได้
ซึ่งตอนนี้ก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลค่ะ
ไปฟังเธอเล่าเหตุการณ์ในวันนั้นกันนะคะ
สำหรับสาวผู้เสียหายค่ะ อยู่คนเดียวในห้องแฟนออกไปข้างนอกไปตามคนมาช่วยอะไรเงี้ย เขาก็ กลับมาตอนไหนไม่รู้แล้วก็มามา
เคาะประตูแบบออกมาออกมาอะไรเงี้ยแล้วก็พังประตูเอาเหล็กมาตี เหล็กมาตีตีตีตีจนมันเป็นรูอะหนูก็ตกใจหนูก็เลยโทรตามพี่พี่ที่หออะไรเงี้ยเรียกวินมอไซค์เรียกใครต่างไม่มีใครแบบ
พี่มาทำอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมาทำแบบนี้ทำไมเขาก็บอกว่ากูก็แค่โรคจิตคนนึงแหละกูขอโทษ แล้วก็พูดแบบให้ไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วหนูบอกพี่จะบ้าเหรอแล้วหนูก็หยิบมีดมา
หนูบอกมึงออกไปอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เดินกลับไปที่ห้องแล้วก็ไปหยิบน้ำส้มสายชูมา
หยิบพวกซอสอะไรอย่างนี้มาแล้วก็มาบีบใส่หนูก็โยนมา

แต่คือตอนนั้นทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าแฟนก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์ลงไปอะไรอย่างนี้
หาคนช่วยอยู่แล้วคือเขาก็เดินกลับไป
ตอนที่เขาเดินกลับไปหนูก็วิ่งหนีออกมา
ถือมีดวิ่งมาโดดลงบันไดแบบกี่ขั้นก็หนี
ขณะที่ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ
ร้อยตำรวจเอกชัยยันคุณรักษ์รองสารวัตรสอบสวนสพคลองหลวง
ก็ได้เรียกนักศึกษาสาวผู้เสียหายวัย สิบเก้า ปีมาสอบปากคำเพิ่มเติมค่ะ
แล้วก็เวลาต่อมามารดาของผู้ก่อเหตุก็ได้เดินทางมาเพื่อขอเจรจากลายเกลี่ย
ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดให้กับนักศึกษาสาวผู้เสียหาย
ซึ่งเหตุนี้นะคะก็เป็นคดีความที่ยอมความได้ก็เลยมีการถอนแจ้งความ
สำหรับผู้ก่อเหตุนะคะยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
เนื่องจากมีบาดแผลที่ศีรษะค่ะ
ก็เป็นชายสติไม่ดีนะคะตอนนี้เบื้อง ต้นเดี๋ยวติดตามกันต่อ ค่ะ
แต่ประเด็นที่ที่เขาเป็นห่วงกันก็คือที่คุณผู้ชมส่งไลน์มาด้วยนะคือ

ใช่เรื่องของความปลอดภัยในเรื่องของหอพักด้วย
วันนี้เราเล่าเนี่ยเรียงกันมาสามข่าวแล้วที่เกี่ยว